คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้รถเล็กปะทะรถใหญ่
รถเล็กที่ว่านี้ก็คือมอเตอร์ไซค์ครับปะทะรถใหญ่ที่ว่าก็คือบรรทุกหกล้อ
ต่างคนต่างบอกว่าโอ้โหแต่ละฝ่ายเนี่ยเบียดมาเลยไม่ยอมกัน
แต่สุดท้ายคนที่น่าสงสารที่สุดคือเด็กน้อยทำไมเด็กน้อยน่าสงสารที่สุด
เรียกหาแม่จ๋าแม่จ๋าคุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ
ค่ะ สองคนนะ อ่ามากับลูกสองคนนะ แต่รถคันนี้นี่ ปาดผมเบียดผมนี่
โอ้โหจริงคลิปนี้มีอยู่สองจังหวะที่สำคัญนะฮะ
เมื่อกี้จังหวะแรกก็คือจังหวะที่ผู้เป็นพ่อขี่มอเตอร์ไซค
แล้วมีลูกน้อยซ้อนอยู่แล้วพ่อก็เหมือนถ่ายไปด้วยนะครับ
ว่าเจอรถใหญ่ปาดหน้าแล้วก็เบียดมาแบบนี้
แล้วก็ขับคู่กันไปจริงก็ห่วงอันตรายเหมือนกัน

และทีนี้ฮะจังหวะที่สองคือจังหวะนี้ฮะ
เพราะเป็นจังหวะที่นี่รถใหญ่มาดักมอเตอร์ไซค์ก็จอด
แล้วมอเตอร์ไซค์ก็จะไปเคลียร์กับรถใหญ่
และเป็นจังหวะที่คนขับรถใหญ่ถืออาวุธมีดออกมาด้วย เด็กเนี่ยยังถือมือถือของพ่ออยู่แล้วมันยังถ่ายอยู่ฮะถ่ายคลิปอยู่เด็กได้แต่กลัวร้องพ่อจ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าหนูกลัว เนี่ย ใช่ฮะตามคลิปที่เห็นเลยสอง ใช่ค่ะ น้อง ขวัญเสียไปหมดแล้วอะค่ะ
นี้นะครับเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นกับมอเตอร์ไซค์ของนายเทิดเกียรติ
ฤชุปนัยอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
เป็นพ่อแล้วก็พาลูกชายตัวน้อยอายุหกขวบกำลังกลับบ้าน
แล้วปรากฏว่าเจอรถหกล้อบรรทุกไก่เนี่ย
เบียดกันมาแซงกันมาไล่กันมาแบบนี้นะครับ
ท้ายที่สุดคุณผู้ชมฮะมันเป็นเหตุตรงที่ว่า
ทั้งสองคันจอดและเกือบจะมีปัญหา
พบคนขับรถบรรทุกเอามีดลงมาด้วย
แต่ยังโชคดีนะว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปแย่งมีดเอาไว้ได้

แต่ก็กลายเป็นประเด็นเพราะว่าผู้เป็นพ่อมาแจ้งความไว้
ที่สพเมืองฉะเชิงเซานะครับ

ตรงสี่แยกไฟแดงพนมสารคามในอำเภอเมือง

ผู้เป็นพ่อเล่าให้ฟังบอกว่าจู่รถหกล้อ
ก็ขับกินเลนเข้ามาหาเขาในเลนซ้ายสุด
และด้วยความตกใจกลัวว่ารถหกล้อจะมองไม่เห็น
ว่ามีรถเล็กอย่างมอเตอร์ไซค์ของเขาวิ่งอยู่
ก็เลยบีบแต่เตือนไปแค่ปิ้นเดียวเองคุณ
เดียวหนึ่งปิ้นหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง
อุทานไปอีกหนึ่งครั้งว่าเฮ้ยเท่านั้นเองครับ
น่าจะทำให้คนขับรถบรรทุกหกล้อไม่พอใจ
ขับบี้กันมาตะโกนสั่งให้จอด
พอจอดเสร็จก็ชักมีดลงมา

ฟังเสียงตอนที่คนขับหรือว่าผู้เป็นพ่อ

ผมก็ตกกระใจผมก็บีบแต่แล้วก็ร้องเฮ้
แต่ผมก็หันไป มองหน้าเขา
พอผมจอดเสร็จก็เขาก็เดินเดินลงจากรถ

พอผมแย่งมีดของเขาเสร็จ
แล้วก็เถียงกันเถียงกันอีกแป๊บนึง
อย่างนั้นทำนองว่าขึ้นมึงขึ้นกูครับ
โชคดีเขาแย่งมีดได้โยนทิ้งข้างทางนะฮะ

แล้วก็แยกย้ายเขาเลยขี่มอเตอร์ไซค์มาแจ้งความนะครับ
ส่วนตัวเด็กน้อยหกขวบคุณผู้เป็นลูกเนี่ย
บอกว่าทำไมรู้ไหมฮะตอนอยู่ในเหตุการณ์
ผมกลัวมากผมกลัวเขาจะฆ่าพ่อผม
เพราะถือมีดลงมาไง ใช่ฮะ คือคือเขาจะแทงพ่อหนู

กลัว หนูกลัวพ่อตาย
กลัวพ่อตายกลัวก็แทงพ่อหนูอะเหรอ แล้วก็คือ
แล้วก็คือแล้วก็คือหนูไม่อยากให้พ่อตาย ไม่อยากให้พ่อ
แล้วก็นักข่าวก็ถามรักพ่อใช่ไหมรักสิครับ
เป็นเหตุที่ทำให้หนูน้อยเขาขวัญเสียเลยนะฮะ
ทางตำรวจก็ให้ไปชี้จุดที่โยนมีดทิ้งในป่าย่า

แล้วก็จะติดตามโชเฟอร์รถหกล้อคู่กรณี
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปใจเย็นกันนะครับทุกคน